บอกว่าถูกคนที่รู้จักกันเนี่ย

ยกพวกมารุมทำร้ายถึงหน้าบ้าน
เอาไม้ฟาดจนศีรษะแตกนะครับ

คือเธอบอกว่าสาเหตุเพียงแค่เพราะม.

แต่พอไปแจ้งความแล้วคดีมันไม่คืบครับ
แม่แม่
แม่ กูไม่ให้พอ

ใช่ เป็นผู้ชายกับผู้หญิงค่ะมาด้วยกัน ป้าผัวเขา
เอาเหล็กมาไล่ตีคนอื่นแต่พลาดโดนหัวเมียตัวเองมึงเดินเข้ามากระชากลูกกูก่อนกูเลยจิกคนโต มึงห้าคนลุมกระทืบ

ก็คือได้ยินแต่เสียงตู๊ดอย่างนี้เลยนะคะ
คือสะบดด่ากันเต็มเลยนะฮะคือจะมีชื่อของบุคคลต่างที่ในคลิปก็มีการพูดถึงกันไว้ด้วยนะฮะ
ฝั่งคนเจ็บฝั่งเจ้าของบ้าน
คือมันมืดด้วยนะ ก็เลยไม่รู้ใครเป็นใครนะฮะค่ะชุลมุน
แต่ก็จับใจความได้อย่างคลิปที่ท่านฟังนี่แหละนะครับ
กับสื่อมวลชนเนี่ยนะฮะ ชื่อคุณเมย์อายุสามสิบแปดปีนะครับ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกบุกมาทำร้ายถึงที่บ้าน
โดยกลุ่มของเอิร์ทกับแชมป์แล้วก็พวกอีกห้าหกคน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปคือหน้าบ้านของเธอเอง
อยู่ที่ หลวงแพ่งยี่สิบแยกสามเขตลาดกระบังกรุงเทพ
ทางฝั่งคุณเมย์เจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าเธอบาดเจ็บนะฮะ
ถูกตีด้วยไม้นี่ดูศีรษะนี่แตกมีแผลฉีกขาดเลือดอาบหน้า
เย็บไปสามเข็ม แล้วที่หลังก็ถูกตีด้วยไม้เหมือนกัน
ที่แขนที่ขาอีกมีแผลถลอกเขียวช้ำตามร่างกายเต็มตัวไปหมด
นี่นะฮะ นี่แผ่นหลังของเธอนะครับรอยแดงนี่นะฮะนี่แขน นะที่ขานะฮะ
ไม่นับศีรษะที่แตกนะครับ เราก็สอบถามไปยังคุณเมย์นะฮะ
คุณเมย์บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยหลังเลิกงาน ก็จะแวะร้านสะดวกซื้อที่ลูกชายทำงานอยู่นะฮะ
ก็เป็นการแวะตามปกติ จากนั้นเนี่ยพอไปแวะเนี่ยไปเจอเอิร์ธนะครับ
นี่เป็นลูกชายของคู่กรณีของเธอเคยมีปัญหาเรื่องรถนะฮะ
เมื่อปีก่อนรถเฉียวชนกัน แล้วเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยเธอไปทวงถามเรื่องประกันล่าช้า
ทำให้ฝ่ายคู่กรณีไม่พอใจ แล้วก็หมางใจกันนะครับ
ทีนี้เอิร์ทเนี่ยเป็นเพื่อนกับลูกชายเธอด้วยนะความจริงนะคุณเมย์บอก
เคยมากินมานอนที่บ้านเธอด้วย พอคืนวันนั้นไปเจอกันที่ร้านสะดวกซื้อ
มีการมองหน้ากันแล้วมีปากเสียงกันเล็กน้อย
จากนั้นเอิร์ทเนี่ยกลับไปฟ้องแม่กับญาติ
ก่อนจะยกพวกมาหาเธอที่บ้านแล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป
คือพอมาถึงเนี่ยคนที่เป็นคนในคลิปนะฮะ
คุณเมย์บอกจะเป็นสาวสองคนนึง จะเริ่มต่อว่าเธอก่อน
แล้วก็มีสาวหล่อคนหนึ่งสวมเสื้อสีแดงในคลิป
ซึ่งจะมีศักดิ์เป็นแฟนใหม่ของ แม่ของเอิร์ธ
เป็นสาวหล่อนะแต่ถ้าจะเป็นเรียกตามศักดิ์ก็เป็นพ่อเลี้ยงเอิร์ทก็ว่าได้
เป็นแฟนใหม่ของแม่เนี่ยนะถือไม้หน้าสามมานี่คุณเมย์บอกเห็นไหมฮะ
หนึ่งในนั้นมีคนชื่อแชมป์ด้วย ก็มีการโต้เถียงกันอยู่พักหนึ่ง
ที่สาวหล่อคนนี้จะใช้ไม้หน้าสามมาฟาดใส่เธอแบบไม่ยั้ง
แล้วก็ถูกคนเสื้อขาวที่เป็นผู้หญิงร่างทวมเนี่ย จับเธอจิกหัวกดลงพื้นแล้วก็ลากไปอีก
แล้วมีคนเอาไม้หน้าสามมาตีซ้ำอีก ซึ่งก็เป็นกลุ่มผู้ชายด้วยนะฮะ
ทีนี้พอสามีเธอเห็นว่าเธอถูกทำร้ายก็เลยไปหยิบไม้ในบ้านเนี่ยมาตีอีกฝั่งหนึ่งเพื่อช่วยเธอ
ฝั่งคู่กรณีเนี่ยเลยไปเรียกตำรวจมา ซึ่งเหมือนกับว่าฝั่งนั้นเขารู้จักกับเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
แล้วอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าถูกฝั่งเธอทำร้ายแต่ความจริงแล้วเธอนี่แหละถูกทำร้าย
เจ้าหน้าที่เนี่ยมาแจ้งว่าสามีเธอเนี่ยเป็นคนก่อเหตุตั้งใจทำร้ายร่างกายฝั่งนั้น
แล้วสามีเธอนั่นแหละ ตีพลาดมาโดนหัวเธอเอง เธอก็เลยงงเลยว่าเออ เธอถูกฝั่งนั้นตี
แต่ฝั่งนั้นเรียกตำรวจมาแล้วตำรวจหาว่าสามีเธอเนี่ยเอาไม้มาไล่ฟาดฝั่งนั้นแล้วพลาดมาโดนหัวเธอ
เธอบอกเธอไปแจ้งความที่สอนอจรเข้น้อยนะครับนี่ผ่านมาสี่วัน
ตำรวจยังไม่เรียกคู่กรณีมาเจรจายังไม่แจ้งข้อกล่าวหา
มาถึงบ้านแล้วก็ถูกทำร้าย แล้วเธอยังถูกขู่ผ่านโซเชียลอีก
ก็เลยเอาคลิปหลักฐานต่างมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมทางคดีแล้วการรับผิดชอบจากฝั่งคู่กร
นี่ ไอ้เรื่องรถที่เคยมีปัญหากันเนี่ยคุณเมย์บอกเธอเนี่ยไม่ติดใจนะ
ทั้งทั้งที่ฝั่งเธอเนี่ยไม่ได้ผิดเลยนะเห็นว่าเป็นญาติของลูกชายเพื่อน
แต่กลับมาถูกบุกทำร้ายถึงบ้านแบบนี้เธอบอกเธอไม่ยอม
แม่เขาโดนอ้วนที่ใส่เสื้อสีขาว จิกหัวหนูออกไปตีหมดเลย
หมดเลยข้างหลังแล้วเขาหาว่าแฟนหนูเป็นคนตีหัวหนูแตก แต่แฟนหนูวิ่งออกมาช่วย
แจ้งตำรวจตำรวจ กว่าจะมาก็คือก็นานนะคะก็คือตีกันไปจนเลือดหนูแห้งที่หัวแล้วอะ
ใช่เลือดแห้งแล้วอะแล้วคือคนที่ชื่อโมที่เป็นกะเทยอะ
พาตำรวจมา เห็นเขาเรียกว่าอาอาเขาน่าจะรู้จักกันอะนะ
ไม่มีเรื่องอย่างอื่นเลยทั้งที่ลูกเขาเคยมากินมานอนบ้านเรา
ลูกหนูก็เคยไปกินไปนอนบ้านเขาเหมือนกันต่างฝ่ายต่างเป็นเพื่อนกัน

นี่มุมจากทางฝั่งของคุณเมย์นะที่เอาคลิปมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะ
เธอบอกไปไปมามาเนี่ยฝั่งนั้นบอกสามีเธอนั่นแหละเอาไม้จะไปฟาดเขา
แล้วพลาดมาโดนศีรษะเธอเนี่ยยังแตกนี่เห็นไหมฮะยังมีร่องรอยทำแผลอยู่เลย
เห็นไหม

ใครตีหัวแตกนี่เห็นไหมแล้วก็บอก หัวนั่นแหละตีเขาเอง นี่นี่นี่นี่ มึงเดินเข้ามากระชากลูก อ่านี่เห็นไหมฮะ
เธอเลยบอกฝั่งนั้นนั่นแหละตีเธอนะ
โดยยืนยันว่าฝ่ายคู่กรณีเนี่ยเอาอาวุธบุกมาที่บ้านด้วย
ซึ่งฝ่ายคู่กรณีเนี่ยนี่เห็นไหมฮะพอโพสต์เอาไว้ ขออ่านหน่อยได้ไหม
คลิปเมื่อกี้ที่โพสต์เอาไว้ บอกนี่ค่ะทางฝั่งนั้นที่บอกว่าไม่มีอาวุธ อะไรเลย
หลักฐานแน่นค่ะ ฝั่งคู่กรณีก็เข้ามาคอมเมนต์เลยนะฮะ
บอกว่าให้เอาความจริงอ่า บอกเอาความจริงค่ะไม่เล่าแต่แรกล่ะคะ
ว่าผัวตัวเองทำอะไรเด็กแค่เด็กขับรถผ่าน
คือในคลิปจะได้ยินเสียงฝ่ายคู่กรณีบอกว่าถูกยิงปืนแก๊ปใส่
นี่เขาก็โต้กันไปโต้กันมานะฮะคือแม่แต่เขาแจ้งความกันแล้วนะ
เพียงแต่ว่าฝั่งคุณเมย์ที่เป็นเจ้าของบ้านเขาบอกเหมือนกับเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดีนะฮะ

ว่าทางฝั่งคู่กรณีเขาจะบอกว่ายังไงบ้าง
จะเป็นเหมือนกับที่คุณเมย์ได้บอกกับสื่อมวลชนเอาไว้หรือเปล่า